หลังจากต้นประดู่เก่าแก่โค่นลงมาจนทับลิงแสมตายกว่า ห้าสิบ ตัวที่พื้นที่ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาวงกฏได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ให้ตัดต้นประดู่ทิ้ง
ซึ่งลิงสแหมดที่รอดตายมีอยู่สี่ตัว
ก็ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตอนนี้อาการอยู่ในลักษณะของซึมเศร้าค่ะคุณผู้ชม
นายรังสรรค์ คุ้มตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน วัดเขาวงกฏจิรวงศาราม ตำบลเขาวงกฏ อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี
ได้มีการประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงกฎ
เพื่อตัดต้นประดู่เก่าแก่อายุร่วม สามสิบ ปีออกจากพื้นที่นะคะ
หลังจากต้นประดู่นี้หักโค่นลงมาที่บริเวณสนามหญ้าใกล้เสาธงของโรงเรียน
แล้วก็มีฝูงลิงแสมที่หลับนอนอยู่บนต้นประดู่ตกต้นไม้ถูกทับตายไปกว่า ห้าสิบ ตัว
จากการสอบถามนายสมบูรณ์ธีระบัณฑิตกุลผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
ก็ทราบว่าได้ส่งทีมสัตวแพทย์
เดินทางไปตรวจสอบเยียวยาลิงสมที่รอดตาย
จากเหตุการณ์นี้รอดตายแค่สี่ตัวเท่านั้นค่ะ
ทั้งหมดอยู่ในสภาพอิดโรย บาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนอาการซึมเศร้าก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
เนื่องจากว่าจริงแล้วลิงเขาจะอยู่ร่วมกันเป็นฝูง
แต่ตายไปห้าสิบกว่าตัวเหลือกันอยู่แค่สี่ตัว
ก็เลยมีอาการซึมเศร้าอยู่ตอนนี้
ซึ่งขณะนี้ได้มีการประสานชาวบ้าน
ให้ช่วยกันสอดส่องดูแลลิงสมที่เหลือ
ถ้าพบอาการผิดสังเกตก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
ส่วนนักเรียนครูและชาวบ้านที่รู้ข่าว
ต่างก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากฝูงลิงแสมอยู่คู่กับโรงเรียน
และวัดเขาวงกฎมานานหลายสิบปีแล้วค่ะ